เราจะพาไปเที่ยวตามจังหวัดต่าง

ใช่ค่ะคึกคักกันหลายที่เลยนะคะ
แต่ละที่เขาก็เริ่มที่จะมีการจัดงานเตรียมงงเตรียมงานกันแล้ว
แต่ที่แรกที่จะพาไปเนี่ยเดี๋ยวพาไปไกลหน่อย

โอ้โหขี่ช้างขี่ม้าไปยังเมืองไหนรือ
เมืองเจียงใหม่เจ้าไปล้านนาเลยเจ้า
บรรยากาศที่ล้านนาเขาก็มีการเตรียมความพร้อมกันแล้วเห็นไหมคะ
แต่ละคนเขาก็มีการแต่งชุดพื้นเมืองของเขาด้วยนะ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดพูดถึงประเพณีสงกรานเนี่ย
เชียงใหม่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คึกครื้นมากเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับงานสงกรานแบบล้านนาของชาวเชียงใหม่กับงานที่มีชื่อว่า
ประเพณีปีใหม่เมืองลือเรื่องน้ำใจแต่งชุดไทยมาแอวน้องบัวพระเจ้าหลวง
ที่ตำบลเชิงดอยจังหวัดเจียงใหม่นั่นเองเจ้า
งานนี้นะคะคนที่มาร่วมงานจะต้องแต่งกายแบบพื้นเมืองมาร่วมงานด้วย
ภายในงานเขาก็จะมีการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะ
ทั้งมีการขนทรายเข้าวัดทั้งปักตุงแบบล้านนา
รวมถึงพิธีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ
อกจากนี้นะคะยังมีการโชว์ตีกลองแบบล้านนาด้วย
ที่เขาบอกว่าเป็นกลองดินที่ทำขึ้นมาเป็นครั้งแรกนั่นเองค่ะ
ปกติแล้วการตีกลองแบบล้านนาเราจะเห็นว่าตีกลองสะบัดชัย

ก็จะได้เรียนรู้สืบสารวัฒนธรรมไทยของชาวล้านนาเขาไปด้วย

แต่ว่าเราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดบรรยากาศ
อยู่ที่เชียงใหม่มาให้
คุณผู้ชมได้ติดตามว่าบรรยากาศที่นั่นตอนนี้เนี่ย
เขาเริ่มมีการจัดงานกันเป็นแบบไหน
แล้วมีคนแต่งชุดไทยกันมากมายขนาดไหนนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศได้กับผู้สื่อข่าวของเราคุณระพีพันธ์เรือนศรีค่ะ
วันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปีก่อนเริ่มประเพณีปีใหม่เมือง
สงกรานที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
วันนี้ก็ถือเป็นวันครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ปีการก่อตั้งเมืองเชียงใหม่
ซึ่งมีพิธีทำบุญตามแบบฉบับของล้านนาค่ะ
ที่บริเวณพระบรมราชานุสวรีสามกษัตริย์

นำชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวทำบุญตักบาทเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในวันสถาปนาก่อตั้งเมืองเชียงใหม่
ก่อนทำพิธีบวงสวงพระบรมราชานุสวรีสามกษัตริย์
ทั้งพญามังรายเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่
ขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัย
และพ่อขุนงำเมืองเจ้าเมืองพยาว
ที่ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง
มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า หรือเมื่อ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ปีมาแล้ว
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของผู้ที่ร่วมสร้างเมืองเชียงใหม่
รวมทั้งเจ้าผู้ครองนครทุกพระองค์ในอดีต
ที่ช่วยปกปักรักษาเมืองเชียงใหม่ให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต
และเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชาวเชียงใหม่ได้อยู่เย็นเป็นสุขสืบไปค่ะ
วันนี้ถ้าในฐานะผมเป็นคนเชียงใหม่นะครับ
โดยกำเนิดก็ดีอกดีใจ
คิงลุกขึ้นเป็นภาษาเหนือถามว่าขนลุกฮะ
มีความปลื้มปิติตื้นตันใจ
เฮาก็มีเจียงใหม่น่าอยู่ในวันนี้
จากพ่อองค์สามกษัตริย์เนาะ

คนเชียงใหม่ก็ยังคงรักษาช่วยกัน
แบบเป้าที่ดีของศิลปวัฒนธรรมครูอยู่กับชาวเชียงใหม่นะครับ
ถนนสายน้ำ ดื่มด่ำหีดหอย ป่าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่
อย่างปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์
โดยรณรงค์ร่วมการแต่งกายชุดพื้นเมืองพูดจาภาษาคำเมือง
และห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยรอบคู่เมืองอย่างเด็ดขาด
ทางนี้ก็เพื่อดำรงรักษาวัฒนธรรมล้านนาอันดีงาม
ที่มีอายุยืนยงมากว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ปีค่ะ

ชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวค่ะก็จะออกมาเล่นสาดน้ำสงกราน
บริเวณคู่เมืองหลังประตูท่าแพรนะคะ
ซึ่งจุดนี้ถือเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของจังหวัดค่ะ
ส่วนบรรยากาศนะคะติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไป
รับพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ต้องขอขอบคุณแม่หญิงระพีพันธ์แห่งเมืองเหนือด้วยนะ

เจ้าทั้งหลายกับการรายงานสดในแต่ละพื้นที่ทั่วทั้งสยามเลยทีเดียว
อย่างเช่นแม่หญิงระพีพันธ์แห่งเมืองเหนือ
ก็เกาะติดอยู่ที่เชียงใหม่จ้ะ

ว่าเชียงใหม่ก็คึกคื้นคึกคักมากนะคะ

ซึ่งปีนี้เขาก็มีการรณรงค์ให้แต่งชุดไทยเหมือนกัน

ใส่ชุดไทยเห็นไหมนี่ก็ใส่มาจากบ้านเลย

สุนัขแถวนั้นเนี่ยมันเห่าหรือมันหอนแล้วฮะ

ไม่เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็ใส่กัน

เออใช่สุนัขเขาก็มีชุดไทยคุณชนะ โอ้นี่ไงนี่ไง
เรียกได้ว่าฮิตกันทั่วหัวระแหงจริง